ศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
มีการคาดการณ์นะคะว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดในช่วงปีใหม่นี้กว่าแสนล้านบาท
ซึ่งถือว่าปรับตัวดีขึ้นในรอบ สาม ปีค่ะ
ศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
เปิดเผยผลการสำรวจพฤติกรรมการใช้จ่ายของผู้บริโภคในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อย
พบว่ามีมูลค่าการใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันสิบสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ หกจุดสี่
เป็นการจับจ่ายที่คึกคักนะคะแต่ยังคงมีความกังวลทางด้านเศรษฐกิจ
โดยการใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นส่วนใหญ่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวช่วงปีใหม่ ซื้อสินค้าคงทน และสินค้าฟุ่มเฟือย
ของขวัญยอดนิยมอันดับหนึ่งคือกระเช้าของขวัญ รองลงมาคือเงินสดและเช็คของขวัญ
และพบว่าประชาชนเป็นห่วงอุบัติเหตุบนท้องถนนและการปรับขึ้นราคาสินค้าช่วงปีใหม่ค่ะ
นายธนวัฒน์พลวิชัยผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจระบุนะคะว่า
พฤติกรรมการใช้จ่ายของประชาชนในช่วงปีใหม่เป็นการปรับตัวที่ดีขึ้นในรอบสามปี
ส่วนใหญ่มาจากการใช้จ่ายเพื่อการท่องเที่ยว เนื่องจากเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัว
ส่วนสภาพเศรษฐกิจปีหน้าเชื่อว่าเศรษฐกิจจะขยายตัวได้ร้อยละ สามจุดห้า นะคะ
เนื่องจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการลงทุนในโครงการต่างๆก็จะเห็นผลชัดเจนในกลางปีหน้า
ส่วนภาพรวมการทำงานของรัฐบาลในปีนี้ให้ เจ็ด คะแนนเต็ม สิบ
เนื่องจากปีนี้เศรษฐกิจโลกผันผวนและเผชิญกับปัญหาการก่อการร้าย
รวมทั้งราคาน้ำมันโลกที่ผันผวน ส่วนปัญหาในประเทศคือราคาสินค้าเกษตรตกต่ำและปัญหาภัยแล้ง
สำหรับคำอวยพรที่อยากให้กับประเทศไทย ประชาชนส่วนใหญ่ขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและขอให้เศรษฐกิจดีขึ้น
นักการเมืองที่ประชาชนกลุ่มตัวอย่างอยากให้ของขวัญมากที่สุด อันดับแรกนะคะ คือ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
รองลงมาอันดับสองคือนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์
และอันดับสามในชวนหลีกภัย
ส่วนนักแสดงและนักร้องที่อยากมอบของขวัญให้มากที่สุด
ฝ่ายชายอันดับแรกคือณเดชน์คูกิมิยะ
รองลงมาคือปทฤษฎี
ส่วนฝ่ายหญิงค่ะ อันดับแรกคือยาย่าอุรัสยา
และรองลงมาคือใหม่ดาวิกานะคะ
ส่วนของขวัญที่ต้องการให้กับตัวเองมากที่สุด

และขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยค่ะ